อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะคะ
มวลชนมีการนัดรวมตัวกัน
ก็คือที่แยกกิ่งแก้วลากระบังค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณวิมลวันได้เลยค่ะ

กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งมีการชุมนุมอยู่บริเวณ
ใต้ทางด่วนบริเวณแยกกิ่งแก้วถนนลาดกระบัง
ก็ตัดสินใจลงมาบนพื้นผิวการจราจรของถนนกิ่งแก้วแล้วนะคะ

ว่าในขณะนี้มีการปิดถนนแล้วนะคะ
ที่จะมุ่งหน้ามาจากอ่อนนุษย์มุ่งหน้าลาดกระบังนั่นเองค่ะ

ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งเรียกตัวเองว่าราษฎรหก

เดี๋ยวจะมีการปลาใสนะคะ

ซึ่งบอกว่าในขณะที่มีการชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณ

แล้วก็ตัดสินใจลงมาบนพื้นผิวการจราจร
เพื่อที่จะเรียกร้องส่งสัญญาณไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้ลาออกตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการเรียกร้องค่ะ
โดยการชุมนุมที่บริเวณนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ซึ่งทางด้านของกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
โดยระบุว่าจะมีการนัดชุมนุมกันที่แยกกิ่งแก้วนั่นเองนะคะ
บริเวณที่มีการชุมนุมกันก็คือบริเวณแยกกิ่งแก้วลาดกระบัง
ถนนลาดกระบังขาออกนะคะซึ่งมีทั้งเยาวชนนักศึกษา
แล้วก็ประชาชนทั่วไปมารวมตัวกันชุมนุม
ผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนี้มีแก่นำก็คือนายนัทวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นะคะ
ซึ่งเป็นเครือข่ายแนวร่วมคณะราษฎรมีการจัดชุมนุมสนับสนุนข้อเรียกร้องของ
กลุ่มราศดรที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยคณะลาออกจากตำแหน่งทันทีให้รัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่
ให้เป็นฉบับประชาธิปไตยที่ถูกร่างโดยประชาชนโดยเร็ว
แล้วก็เร่งปฏิรูปสถาบันโดยมีผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมอยู่บริเวณนี้นะคะ
ร่วมกันในการกล่าวปราศัย ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาปราศัยกันเป็นระยะค่ะ
แล้วก็ขณะนี้มีการลงมาบนพื้นผิวการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำให้บริเวณถนนลาดกระบังขาออกที่จะมุ่งหน้า
จากอ่อนนุษย์มุ่งหน้าไปทางลาดกระบังเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สัญจรเส้นทางได้แล้วนะคะ
ข้อเรียกร้องของทางด้านของรัฐบาลนั้นก็มีการระบุว่า
รัฐบาลควรจะดำเนินการให้มีการปล่อยตัวแกนนำแล้วก็สมาชิกแนวร่วมของคณะราษฎร
ที่ยังคงถูกคุมขังอย่างไม่มีเงื่อนไขโดยทันที
สลับกับการแสดงดนตรีอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก
ขณะเดียวกันก็บอกว่าจะมีการประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
หลังจากที่เวทีหลักก็คือบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มีการประกาศโดยแก่นนำแล้วเกี่ยวกับจุดยืนของวันพรุ่งนี้ค่ะ
โดยต้องจับตานะคะว่าหลังจากเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาที่มีการประกาศโดยแกนนำของกลุ่มราษฎร
บริเวณหน้าเรือนจำแล้วทางด้านของกลุ่มราษฎรที่ลาดกระบังนั้น
จะมีการยุติการชุมนุมด้วยหรือไม่ค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกกิ่งแก้วค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ